คุณผู้ชมครับคนร้ายคนนี้เป็นผู้หญิงฮะอยู่ที่ชนบุรี
คือขโมยไก่สดนะของแม่ค้าร้านไก่ทอดที่เขาแขวนเอาไว้เนี่ย
นะครับแต่พอถูกแจ้งความเท่านั้นนะรู้ว่าตัวเองถูกแจ้งความ
เอาบางส่วนมาคืน เออเอาบางส่วนมาคืน แค่บางส่วน
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายนะครับเป็นผู้ชายสวมเสื้อยืดนะฮะ
อภัยเป็นผู้หญิงสวมเสื้อยืดสีเหลืองคนนี้กางเกงลายจุดขาวดำ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นฮอนด้าสีน้ำเงินนะครับมาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็เข้ามาขโมยไก่สดนะครับที่แขวนอยู่ที่รถจักรยานยนต์
ฮอนด้าสีขาวใช่ไหมจากนั้นคนรีบคนร้ายก็รีบเดินกลับไปที่ร
แล้วก็ขี่หนีไปเหตุเกิดในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เมื่อเที่ยงของวันนี้ครับ นางสาวขอไปฮะนางนุสราวิมูลชาติ
เป็นผู้เสียหายใช่ไหมเธอเป็นแม่ค้าไก่ทอด
เล่าบอกว่าโอ้โหซื้อไก่สดมาจากตลาดเจ็ดกิโล
กิโลกรัมจะเอาไปทอดขายนะครับก็แวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อก่อน
ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เสียใจจริง
ไม่มีเงินจะไปซื้อมาใหม่ด้วยก็ฝากถึงผู้ก่อเหตุเห็นใจกันบ้าง
เธอเนี่ยต้องลงทุนแบบวันต่อวัน
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะผู้ก่อเหตุทราบว่าผู้เสียหายไปแจ้งความ
แล้วก็มีตำรวจแวะไปที่บ้านของเธอ
ผู้ก่อเหตุก็เลยเอาไก่สดที่ขโมยไปเนี่ยมาฝากไว้ที่ร้านใกล้เคียง
นะครับแล้วให้ร้านค้าช่วยส่งคืนให้ผู้เสียหายหน่อย
เจ้าของร้านนะครับก็ติดต่อผู้เสียหายให้ไปรับไก่สดคืนแล้วนะครับ
เรื่องต้นผู้เสียหายบอกดีใจมากเลยนะ
แม้จะได้ของคืนไม่ครบแต่ไก่สดบางส่วนมันหายไปใช่ไหม

ยังไงก็ตามครับความผิดมันสำเร็จแล้ว
คือขโมยของไปแล้วนะครับถือว่าต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ